ไปต่อที่จังหวัดมุกดาหารไปเอาใจช่วยในการตามหาน้องชมพู่เด็กหญิงอายุสามขวบ
หายออกจากบ้านไปอย่างไร้ร่องรอยนะฮะ
ชาวบ้านมีการปูพรมค้นหาก็ยังหาไม่เจอ

ร่างทรงหมอผีมาทำพิธีให้เจ้าป่าเจ้าเขาเปิดทางให้เจอ
ขอขมงขมาตามความเชื่อของชาวบ้านกันไป
หวังว่าจะเจอแต่ก็ยังไร้วิแววอยู่นะครับ
จากเหตุการณ์ที่น้องชมพู่ชื่อว่าเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา
อายุสามขวบนะอยู่บ้านเลขที่อ่าอยู่ในพื้นที่หมู่สอง
ที่บ้านกกอกตำบลกกตุ้ม อำเภอดงหลวงที่มุกดาหารนะครับ
หายไปอย่างปริศนาตั้งแต่เช้าของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
แล้วก็ปล่อยให้น้องชมพู่อยู่กับพี่สาวอายุสิบสามขวบ

จากนั้นก็ออกไปเดินเล่นบริเวณรอบบ้าน

ตำรวจทหารฝ่ายปกครอง
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย
ช่วยกันเดินค้นหาแบบปูพรมเลยนะในพื้นที่สวนยางไร่มัน
รวมไปถึงพื้นที่ป่าที่เขาภูพานน้อย
นะที่ติดกับหมู่บ้านรัศมีห้ากิโลแต่ว่าตอนนี้
ก็ยังไม่พบร่องรอยของน้องเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ
ขณะที่ญาติญาติเองก็ต้องไปเชิญร่างทรงมาเลยครับนะฮะมาประกอบพิธีตามความเชื่อ
เพื่อบอกกล่าวขอเข้ามาเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เปิดทาง
ให้เจอน้องแล้วก็ช่วยคุ้มครองให้น้องยังปลอดภัยอยู่อะไรแบบนี้
แม่ของน้องชมพู่คือนางสาวิตรีก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
กับสามีออกไปทำสวนไปทำการเกษตรตามปกติ
ให้ลูกสาวคนโตดูแลน้องคนเล็ก
จนกระทั่งช่วงสายกลับมาถามลูกสาวคนโต
น้องหายไปไหนล่ะน้องก็บอกว่า
ลูกก็บอกว่าน้องก็เดินเล่นอยู่รอบบ้านนี่แหละ
แต่ว่าเดินหายังไงก็หาไม่เจอไม่รู้หายไปไหนครับ
ตอนแรกคิดว่าเดินไปในหมู่บ้านช่วยกันหา
ก็หาไม่เจอหลายชั่วโมงผิดสังเกตแล้ว
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ไปช่วยกันตรวจค้น

แต่ว่าทางครอบครัวก็เชื่อว่าน้องยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ส่วนหนึ่งเขาให้น้ำหนักไปที่เรื่องของลูกสาวเดินหลงเข้าไปในป่า
ตอนนี้ยังคงมั่นใจว่าน้องเนี่ยน่าจะเดินไปไม่ไกล
แต่ว่าอีกประเด็นนึงคือเรื่องของการลักพาตัวก็ยังให้น้ำหนักเป็นห้าสิบห้าสิบอยู่นะครับ
มีลักษณะเป็นพุ่มเพิ่นว่าน่ะ มีก้อนหิน เป็นไปได้บ่สิลงไปเล่น
ตัวไปคำคำที่คุณแม่บอกคือสิ่งที่ร่างทรงบอกมาก็ตามหา
ตามที่ร่างทรงบอกแต่ก็ยังหาไม่เจอนะฮะรูปภัณฑ์ของน้องชมพู่เนี่ย
อายุสามขวบนะครับสูงประมาณสักแปดสิบห้าเซนติเมตร
ตอนที่หายไปหน้าตาน้องแบบนี้นะแต่ว่าตอนหายไปน้องสวมเสื้อกล้ามสีขาว
กางเกงขาสั้นสีสีม่วงแถบขาวเป็นกางเกงกีฬาของโรงเรียนนะฮะ
นะฮะแล้วก็สวมรองเท้าแตะสีฟ้าขาวนะที่ข้อมือเนี่ย
ก็มีการผูกสายสินเป็นฝ้ายสีขาวด้วยแล้วก็สวมสร้อยสแตนเลสเป็นจี้พระเล็กห้อยอยู่
คุณผู้ชมถ้าเห็นก็สามารถแจ้งไปในตำรวจพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารได้นะครับ